เหตุการณ์เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนับปูนะ
น้าปูถูกญาติกล่าวหาว่าเอาเครื่องซักผ้า
เอาไอ้ตู้อะไรมาวางเกะกะขวางหน้าบ้านของญาติ

น้าปูนะคว้ามีดยาวแบบโอ้โหเป็นฟุตน่ะ

มิดดาบเนี่ยเอาไปยืนตะโกนด่าหน้าบ้านของญาติอย่างที่จะได้เห็นตามคลิปวงจรปิดนี้นะครับ

ตู้เย็นขวางทาง เออฟังนะ แล้วก็โทร
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟโทรไปเลยนะน้ำโทรมาถามนะ มันจะ
มีใคร เองก็
ออกมา กัดกูข้างหลังอะ
แต่ตัวก็ตอน

กัดหลังกู กูผัวกูไม่ยุ่งกับใครแล้วนะ พูดโดนเหรอ
โดนไม่ฝัง
แค่นี้ก่อน น้องแผล

พ่อเลย เดี๋ยวปากดี เรื่องอะไร ไม่ต้องปล่อยติดคุกก็ติดผมก็ติด แต่เดี๋ยวผมออก ออกมาถ้ามันไม่จบ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นคลิปไหมฮะต้องไล่เลี่ยงกันแบบนี้ครับ
คลิปตอนแรกที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวนะคุณฮะ
ถือมีดดาบยาวมาตะโกนด่าหน้าบ้านของญาติเธอเองนะครับ
ผมน่ะกลัวกลัวคุณกลัวว่าอยู่อารมณ์ขึ้นแล้วจะเอามีดเนี่ย

ใช่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ที่ชุมชนแห่งหนึ่ง
ภายในซอยหลังวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ถนนนนทบุรีหนึ่ง

เอาเครื่องซักผ้ามาวางขวางหน้าบ้านญาติ

น้าปูไม่ได้เอาไปขวางหน้าบ้านเขา

หลังจากนั้นมันกลายเป็นเหตุที่มีการฟันกันคุณ

ใช่ฮะแต่คนก่อเหตุไม่ใช่น้ำปูแล้วนะฮะ
แต่เป็นญาติกันนี่แหละครับ

คือฝั่งของน้าปูพร้อมกับอีกสองคน
แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกฟัน
ก็คือฝั่งของนายสุธีคุณผู้ชมฮะ
นายสุธีและนางระพีพันธ์เกรดศรีสัง
นี่ฝั่งนั้นเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นสามีและเป็นภรรยากัน

นายสุธีถูกฟันเขาหลายแผลนะ
ที่หัวที่หลังอะไรเป็นแผลเวอะหวะเหมือนกัน
นายสุธีกับนางระพีพันธ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ครับ
นางระพีพันธ์บอกว่าคนก่อเหตุก็คือฝั่งของน้าปู
ชื่อว่านายสุรศักดิ์เชื่ออำภัยอายุสี่สิบสองปี
นายสุรศักดิ์มีภรรยาก็คือนางสิรินภา
แล้วก็เป็นฝั่งเดียวกับน้าปูเขามากันสามคน
เพราะว่าน้าปูเป็นญาติกับนางสิรินภาเป็นญาติฝั่งเมีย

หลังจากนั้นนะฝั่งของนายสุรศักดิ์และนางสรินภา
บุกเข้ามาเอามีดเข้ามาฟัน
ตอนนั้นเหตุการณ์ชุลมุนจนกระทั่งเป็นคลิปนี้
คลิปนี้คือคลิปหลังจากที่
นายสุรศักดิ์ก็คือคนที่ใส่เสื้อน้ำเงินที่เราเขียนไว้เป็นผู้ก่อเหตุ
ฟันฝั่งของนายสุธีแล้ว
นายสุธีได้รับบาดเจ็บนะครับ
ฝั่งของนายสุธีและนางระพีพันธ์ซึ่งเป็นสามีภรรยากัน
รวมถึงเขามีลูกนะลูกก็คือนางสาวสถิชานาคจาดเนี่ย
เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าตอนนั้นนะคุณคือพ่อถูกฟันบาดเจ็บสาหัส
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนครอบครัวของเธอก็คือนายสุรศักดิ์ขออภัยนายสุธีคนเจ็บ
นางระพีพันธ์ภรรยาคนเจ็บ
แล้วก็ตัวลูกสาวคือนางสาวสสิชา
รวมถึงพี่ชายของเธอและหลานอีกสามคนเนี่ย
ต้องย้ายออกมาจากบ้านตรงนี้เลยนะ
เพราะไม่กล้าอยู่คุณไม่กล้าอยู่จริง
ฟังเสียงของครอบครัวคนเจ็บหน่อยนะครับ
ที่บ้านหนูอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเขามีการแบบ
เหมือนว่าถือปืนออกมาโชว์
ตอนที่หนูกับแม่เข้าไปเอาของที่บ้านนะคะ
คือปกติเขาก็กินเหล้าแล้วเขาแบบว่าชอบว่าแขวะ
แต่คนในซอยจะไม่แบบออกมาพูดด้วยเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างกลัวค่ะ
ไม่แบบว่าไม่กล้าที่จะมาว่าหรือว่าอะไรค่ะ
เขากลัวแบบตัวเองโดนทำร้ายอะไรแบบนี้
นี่แหละฮะครอบครัวของนายสุธีคนเจ็บเนี่ย
ผู้หญิงเสื้อสีขาวที่นั่งข้างก็คือ
นางระพีพันธ์ภรรยาคนเจ็บส่วนเมื่อกี้คนให้สัมภาษณ์คือนางสาวสถิชา
ลูกชายของคนเจ็บลูกสาวของคนเจ็บนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคนเจ็บเข้าแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบส

แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็บุกเข้าไปจับกลุ่มนายสุรศักดิ์คุณ
นายสุรศักดิ์ตามคลิปที่เห็นก็คือคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ที่ยืนอยู่หน้าบ้านของนายสุธีและนางสาวระพีพันธ์
ควบคุมตัวนายสุรศักดิ์มาที่โรงพัก
แต่ทีนี้นายสุรศักดิ์เขาให้การปฏิเสธนะว่า
เขาไม่ได้เป็นคนที่เอามีดไปฟันนายสุธี

คือตอนนั้นนะฮะเขานั่งดื่มเหล้ากับภรรยาของเขา

แล้วก็ดื่มเหล้าอยู่กับนางปูหรือว่าน้าปูเนี่ยนะฮะ
แล้วจากนั้นก็เดินไปกินข้าวที่บ้านพ่อที่อยู่ใกล้เคียง

แต่ทีนี้ได้ยินเสียงภรรยาของเขาแล้วก็น้าปู
ทะเลาะกับฝั่งของนายสุธีและนางระพีพันธ์
ตอนนั้นนะครับนายสุรศักดิ์ก็รีบเดินกลับมาที่บ้าน
เขาไม่ใช่เป็นคนเอามีดไปฟันฝั่งนั้น
แต่คนที่เอามีดไปฟันฝั่งนั้นคือเมียผมเอง

ไม่ได้ทำเมียผมทำ
แต่ทีนี้ทางด้านของภูมิกับการสพรัฐนาธิเบส
ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของนายสุรศักดิ์แหละ
ที่จะให้การปฏิเสธหรือว่าจะกล่าวอ้างไปถึงเมียก็ตามนะฮะ
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุนะครับบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

ก็คือเข้าไปในอสังหาของผู้อื่น

พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ตำรวจต้องเรียกมาสอบทุกคนนะคุณนะ
ก็คือสอบทั้งฝั่งของนายสุรศักดิ์เอง
ภรรยาที่นายสุรศักดิ์กล่าวอ้างว่าเป็นคนเอามีดไปฟันฝั่งนู้นเขา
แล้วก็น้าปูน้าปูคนเสื้อเขียวที่เห็นในคลิป
แล้วก็ฝั่งของนายสุธีคนเจ็บกับนางระพีพันธ์

แต่ว่ากลายเป็นศัตรูที่ถึงขนาดฟันกันนะฮะ

เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยโอ้โหก็แผลเยอะเหมือนกันนะคุณนะ